คนจะทะเลาะวิวาสเนี่ยเขาไม่เลือกที่จริงเลยนะ
งานน้อยหนาปากช่องนครราชศรีมาค่ะ
คนอื่นเขาไปเที่ยวไปซื้อน้อยหนากันสองกลุ่มนี้ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยนะคะ
แต่คลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูไม่ได้นำเสนอ
เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของคนทะเลาะวิวาดกันอย่างเดียวนะ
แต่คนที่โพสต์เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาบอกว่าเขาเป็นเหยื่อถูกลูกหลงแต่ในช่วงที่ถูกลูกหลง
นอนสลบอยู่บนพื้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เอ่ยอาสาสมัครเอ่ย
แทนที่จะไปจัดการฝั่งตรงกันข้ามบอกมาจัดการเขา
ถึงขั้นจับไปขังคุกแล้วไม่ให้ประกันตัวด้วย
เขาอยากเรียกร้องความเป็นธรรมแต่เรื่องราวมันมีอยู่นะ

มันคว้าเก้าอี้อะ เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย จัดการมาเลย ไอ้พอระงับเหตุมึงมาโยนได้ไง เป็นผู้ชายอะไรมาตบปากผู้หญิง ไม่รู้แหละ มึงไปตามมันมาด้วย เป็นไงบ้าง แล้วมาตีพี่ทำไมอะ
พี่เขาห้ามตรงนี้มันมาตีพี่ทำไมเนี่ย

ตีถูกตัวกันได้ไงอะ ไปตามไอ้นั่นมาให้หนูด้วยหนูไม่ยอม
กลุ่มคนที่ถ่ายเขาบอกว่าเขาพาครอบครัว
เที่ยวงานน้อยหนาครับแล้วคนที่นอนสลบอยู่ในคลิปเนี่ย
เป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเขาซึ่งถูกลูกหลงจากการที่วัยรุ่นเนี่ย
เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นมาทำร้ายกลุ่มของเขา
และเขาก็ยังถูกเจ้าหน้าที่รุมทำร้ายเพิ่มเติมด้วย
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นงานน้อยหนาของดีเมืองปากช่อง
จัดขึ้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละเขาก็บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
มาทำร้ายกลุ่มของเขาซึ่งในกลุ่มของเขาก็มีคุณพ่อคุณแม่มีกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นลูกหลานมาเที่ยวพร้อมกัน
หลังจากนั้น ถูกตำรวจเอ่ยอาสาเอ่ยสารวัตรทหารเอ่ยที่จะต้องมาดูแลความเรียบร้อยในงาน
มารุมเตะซ้ำแทนที่จะมาระงับเหตุเขาบอกแบบนี้นะในคลิปเขาบอกแบบนี้นะคะ
จนมีบางคนสลบตามที่ปรากฏในคลิปนอกจากนี้ค่ะพ่อของครอบครัวของเขาเนี่ย
ถูกนำตัวไปขังที่โรงพักและไม่ให้ประกันตัวด้วยนี่คือฝั่งของครอบครัว
ซึ่งได้รับบาดเจ็บนะคะโพสต์คลิปเอาไว้โพสต์แคปชั่นเอาไว้
แต่ หลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะมีคนที่ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าสังคมอักเสบเอ็นดี
ออกมาโพสต์จากเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวกันแต่มันเป็นอีกเรื่องเลย
เขาบอกว่าที่คุณผู้ชมเห็นไปเป็นการสร้างเรื่องดราม่าของกลุ่มผู้ก่อเหตุทะเลาะวิวาท
อ้างว่ามาเที่ยวงานกับครอบครัวดีๆแล้วถูกลุกหลงแถมยังถูกตำรวจทำร้าย
ความจริงคนที่นอนเจ็บอยู่เอาเก้าอี้ไปฟาดใส่เจ้าหน้าที่ก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องป้องกันตัวครับส่วนที่พ่อของกลุ่มวัยรุ่นถูกจับกลุ่มตัวไป
เพราะพ่อน่ะไปกระโดดถีบตำรวจตำรวจก็เลยต้องจับตัวไปที่โรงพัก
ตอนนี้ทางตำรวจนะคะก็ให้ข้อมูลคือจะบอกว่าใช้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะคะ
ตำรวจกำลังรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีกับคนต่าง
เอาคนต่างนะที่เกี่ยวข้องทั้งสองกลุ่มนั่นแหละเพราะเกิดเหตุทะเลาะวิวาสก็ต้องผิดทั้งสองกลุ่มนะคะ
สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุวิวาสมาดำเนินคดีในคลิปทั้งหมดนั่นแหละเดี๋ยวจับมาดำเนินคดี
และนอกจากนี้จะดำเนินคดีกับผู้โพสต์คลิปด้วย
แต่จะเป็นข้อหาอะไรเดี๋ยวเราตามให้ต่อเรื่องนี้นะคะ
ส่วนตำรวจฝากไปด้วยใครที่คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำหน้าที่
ก็หมายถึงครอบครัวที่เอาเรื่องนี้ไปโพสต์ไปแจ้งความได้เลยตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ